มาต่อกันที่เรื่องราวดีเรื่องที่น่าลุ้นสำหรับคู่นี้กันบ้าง
แต่งงานมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะเป็นที่คือฮาด้วยนะคะ
สำหรับคุณจ๋าอลิสาแล้วก็คุณอันภูวนาศ
หลายคนก็นับเดือนนับวันไม่เห็นจะป่องสักที
นี่คุณกะไม่ให้เขาแบบแต่งงานแล้วใช้ชีวิตคู่กันบ้างหรือยังไงนี่ไง
นี่ไงมีลุ้นแล้วคราวนี้คราวนี้เนี่ยไปฮันนีมูน
มีลุ้นแล้วคุณเขาแพ็คกระเป๋ากันไปวันหยุดสงกรานนะ
ไปท่องยุโรปเลยจ้าไปเมืองสต๊อกโฮมประเทศสวีเดนนะคะ
ชาวเน็ตเบาหวานขึ้นตากันไปตามกันเลยรวมถึงเราด้วย
แต่ที่ทำเอาหวานใจหัวใจเต้นรัวนะคุณ
ก็ตรงที่คุณสามีโพสต์ภาพหวาน
พร้อมด้วยแคปชั่นว่ารูปแรกของอันกับจ๋า

กับภารกิจผลิตน้องสต๊อกโฮม

อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเชื่อนะจ๊ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
แล้วก็ขออวยพรให้คุณอัน

พาน้องสต๊อกโฮมกลับมาไทยแลนด์ให้ได้นะจ๊ะ

มีจริงจะตั้งชื่อว่าสต๊อกโฮมจริงหรือเปล่า?